สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรธค่ะ
วันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ ทีมชาติไทยค่ะ มีคิวที่จะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติคองโกนะคะ
ซึ่งทีมชาติคองโกเองค่ะก็ได้ประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบเอ็ด คนที่จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับไทยแล้วค่ะ
ทีมชาติคองโกนะคะตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้าสิบ ของโลกค่ะภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวบราซิลนะคะ
โดยผู้เล่นของทีมชาติคองโกแบ่งออกเป็นสองชุดนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกก็จะเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในประเทศมีทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดน
ไม่ว่าจะเป็นสเปนฝรั่งเศสโปรตูเกตหรือว่าเบลเยี่ยม
มีทั้งหมด สิบสี่ คนด้วยกัน ก็จะรวมตัวกันที่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางมาที่ไทยค่ะซึ่งกลุ่มนี้
นะคะนำมาโดยแมเวเอ็นจ็อกคิก

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป
หลังจากนั้นมีศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สามกลุ่ม จี
ทีมชาติไทยจะเล่นที่มหาเล่นที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็สามารถส่งกำลังใจเชียร์ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้เช่นเดียวกัน
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ